วันแรกของการเปิดรับสมัครสอสอทั่วประเทศนะครับแกนนำทุกภาคการเมือง
มีความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าจะสามารถนำผู้สมัครของพัก
ฝ่าด่านเข้าไปนั่งในสภาผู้แทนรัศดรได้สำเร็จนะครับ
แม้ว่ากติกาใหม่อาจสร้างความสับสนให้กับประชาชน
โดยเฉพาะเรื่องของการจดจำหมายเลขของผู้สมัครเนื่องจากแต่ละเขตเลือกตั้งนั้น
หมายเลขของผู้สมัครจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแต่ละคนนั้นก็ล้วนมีเทคนิค
ที่จะทำให้ประชาชนเลือกผู้สมัครได้นะครับเป็นอย่างไรนั้นติดตามจากรายงานครับ
ฝุ่นพิษหลบไปฝุ่นการเมืองมาแล้วค่ะตลบอบอวนไปทั่วสนามกีฬาเวทสองเขตดินแดง
ที่เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้ามืด เหล่าบรรดากองเชียร์ของพรรคการเมืองต่างๆ
ตบเท้าเข้ามาในพื้นที่ก่อนเวลาตีห้าครบทั้งป้ายผู้สมัครป้ายไฟ
มารอให้กำลังใจ แต่ที่ไม่มีให้เห็นก็คือขบวนแห่สีสันสำคัญของทุกศึกเลือกตั้ง
เพราะข้อกฎหมายบัญญัติห้ามหาเสียงในลักษณะรื่นเริงและจัดมหรสพ
ก็ทำเอาบรรยากาศเงียบเหงาไปพอสมควร
ส่วนหัวหน้าพักการเมืองที่นำทีมผู้สมัครสอสอเข้ามายื่นใบสมัคร
ไม่ว่าจะเป็นพักภูมิใจไทยพักชาติพัฒนาพักเพื่อชาติ
และพรรคอนาคตใหม่ที่สรรหากิมมิคในการเปิดตัว โดยพรรคอนาคตใหม่ใช้รถเมล์สีส้ม
ส่วนพักพลังประชารัฐนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักใช้รถบัตรเป็นสารถี
รวมไปถึงมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
หนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยใช้สัญจรมายังจุดรับสมัคร
ขณะที่นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
ก็นัดรวมตัวกับผู้สมัครบริเวณด้านหน้าสำนักงานเขตดินแดง
ก่อนที่จะเดินเข้ามาพร้อมกัน
ก็พร้อมเต็มที่นะคะในการที่จะ ลงสมัครและเรียบร้อยแล้ว
ก็พร้อมที่จะทำงานในการที่จะ เสนอตัวต่อประชาชน
เสนอนโยบายต่อประชาชนและเสนอทางเลือกต่อประชาชนนะคะ
หมายเลขผู้สมัครแต่ละเขตจะต่างกัน

แต่เหล่านักการเมืองทั้งนายอนุทินชาญวีรกูล

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยกลับไม่วอรี่ค่ะ
เชื่อว่านโยบายดีที่เสนอ
และความเชื่อมั่นในตัวผู้สมัคร

ส่วนการเปิดรับสมัครสอสอที่จังหวัดนครราชศรีมา
วันแรกก็สร้างความฮือหาไปทั่วราชอาณาจักร
เมื่อผู้สมัครพักเพื่อชาติสิบคน

โดยผู้ชายเจ็ดคนเปลี่ยนชื่อเป็นนายทักษิณ
ผู้หญิงสามคนเปลี่ยนชื่อเป็นนางสาวยิ่งลักษณ์

ที่จะทำให้ประชาชนจำได้ง่ายขึ้น

สมัครพักเพื่อชาติสองคน

โดยเชื่อว่าชื่อนี้เป็นมงคล
และเป็นที่มาของประชาธิปไตย
นี่ก็ขี่ม้ามาเลยผู้สมัครเขตสองจังหวัดอุตรดิตถ์พรรคเพื่อไทย
นายสรรวุฒิสรรเกตแต่งตัวเป็นขุนศึกคู่ใจพระยาพิชัยดาบหัก
ขี่ม้าพร้อมชูดาบบอกจะอาสาปราบพระเด็จการให้สิ้นซาก
ส่วนพักที่ประกาศจะรักษาฐานที่มั่นอย่างโคราชไว้เป็นเรือนตาย
ถึงขนาดลงทุนเปลี่ยนโลโก้พักมาแล้วถึงสองรอบอย่างชาติพัฒนา
ยอมรับหลายเขตคู่ต่อสู้อยู่ในระดับสมน้ำสมเนื้อ
ทำให้ต้องคิดแก้เกมว่าจะใช้เวลาที่เหลือพลิกกลับมาเป็นคะแนนเสียงได้อย่างไร ก็เอาว่าพยายามที่
จะรักษาฐานการเมืองที่มั่นสุดท้ายเมืองโคราชของชาติพัฒนาเอาไว้ให้ได้นะฮะ ถ้าจะรักษาให้ได้เสียงที่นั่งนี้ต้องทำงานหนักมากน้อยแค่ไหนครับ เพิ่มการ ก็ ก็ก็หนึ่งเนี่ยตอนนี้สำหรับตัวผู้สมัครเนี่ยเรามั่นใจ
ส่วนบรรยากาศที่สำนักงานกรกต.
ซึ่งเปิดรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ

เสนอเป็นนายกรัฐมนตรีวันแรก
มี สองถึงสาม พักการเมืองเดินทางมารอยื่นเอกสาร
แต่ก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อย

เดินทางมาแสดงตัวยื่นเอกสารพร้อมกัน
ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็แสดงตัวเป็นหัวหน้าพัก
กรกตได้รับเอกสารสมัครไว้ทั้งหมดแล้ว
เพื่อรอตรวจสอบความถูกต้องก่อน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน